นอกจากต้องระวังเรื่องสภาพอากาศ
ระวังเรื่องโจรขโมยอันนี้ต้องทำทุกฤดูกาล
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของบ้านหลังนี้เพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่
ทำบุญไปได้ห้าวันเท่านั้นเอง

แล้วก็ทรัพย์สินมูลค่ากว่าสองล้านบาท
ก็หายไปนะคะ
อยู่ในตู้เซฟตู้นี้ค่ะ
ซึ่งโจรเนี่ยมันเอาไปนะ
แต่ว่าคงไม่สามารถที่จะไขหรือว่าปลดล็อก
ตู้เซฟตู้นี้ได้แล้วมันหนักมาก
โจรเนี่ยก็เลยทิ้งตู้เซฟตู้นี้ค่ะ
เอาไว้ข้างบ้านครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ

ซึ่งคนร้ายทิ้งเอาไว้ข้างบ้าน
ห่างกันสามสิบเมตรเท่านั้นเอง
อยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
หมู่บ้านหลังหมู่บ้านแห่งนี้เขาจะเป็นบ้านชั้นเดียว
มีรั้วแล้วก็ปลูกติดกันหลายหลังนะคะ
ตู้เซฟตู้นี้น้ำหนักกว่าเจ็ดสิบกิโลค่ะ
คือมันอยู่ในห้องนอนนะคะ
ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีการเปิดทรัพย์สินข้างใน
ซึ่งมีทั้งทองคำและเครื่องเพชรมูลค่าสองล้านยังอยู่ครบ
แต่ว่ากุญแจตู้เซฟเนี่ยไม่อยู่แล้วนะคะ
และนอกจากนี้ในบ้านก็พบว่าหน้าต่างห้องนอนถูกงัด

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไปเก็บข้อมูลก็คือร่องรอยนิ้วมือนะคะ
ลายนิ้วมือแฝงของโจรขโมยที่เข้ามา
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมาไม่ต่ำกว่าสองคน
แล้วงัดเข้ามาทางหน้าต่างห้องนอนช่วงเย็นนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนนั้นฝนตกหนัก
เข้ามาในตัวบ้านแล้วก็เข้าไปในห้องนอนที่๒
ซึ่งเป็นที่ตั้งของตู้เซฟแล้วก็ยกตู้เซฟ
แล้ววกกลับมาห้องนอนที่หนึ่งหยิบกุญแจที่อยู่ในตู้

คือฟังอย่างเงี้เหมือนเหมือนโจรที่เข้ามาเนี่ย
ก็รู้เส้นทางรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาตู้เซฟไปโยนข้ามรั้วไปข้างบ้าน
เพราะว่าเขาสังเกตว่ามันมีร่องรอยตกกระแทกกับแผ่นปูน
แล้วตรงจุดนี้ค่ะก็พบว่ามีการเอากุญแจขายตู้
แต่ว่าอาจจะหมุนรหัสปลดล็อกไม่ได้
ก็เลยเอาทรัพย์สินออกไปไม่ได้
แล้วด้วยความที่ตู้เซฟน้ำหนักกว่าเจ็ดสิบกิโล
จะเอาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ไหวขนาดก็ใหญ่ด้วยน้ำหนักก็เยอะ
เพราะฉะนั้นโจรก็เลยทิ้งเอาไว้ข้างบ้านตรงนี้ค่ะ
นายพัชระหรือว่านายเจนะคะเจ้าของบ้านบอกว่า
บ้านนี้เขาอยู่กันสองคนอยู่กับหลานสาว
พี่สาวไม่ได้อยู่ประจำมาเป็นบางที

เพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปเมื่อยี่สิบแปดพฤษภาคม

ยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดเลยคุณนัทพงศ์

ก็บังเอิญไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ
แต่ว่ารู้สึกผิดสังเกตเพราะว่าเข้ามาเนี่ย

พอเข้าไปดูตู้เซฟอ้าวไม่อยู่ซะแล้ว
แล้วคาดว่าคนร้ายเนี่ยนะอย่างที่บอก

เพราะว่ารู้ว่าตอนไหนใครจะอยู่บ้านใครจะไม่อยู่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้ลื้อค้นทรัพย์สินอะไร
คือมุ่งที่จะไปเอาตู้เซฟอย่างเดียว

เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้

สิ่งแรกที่ที่นึกขึ้นได้เลยก็คือ
กุญแจตู้เซฟมันหายไป

เพราะไม่คือเราไม่เคยเจอด้วยครับ

แต่ว่าก็น่าจะเปิดเปิดไม่ได้ครับพี่เสก

ตอนนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่า

คาดว่าจะเป็นคนในหรือคนนอกครับ

คนที่น่าจะรู้เบาะแสของเราอะไรอย่างนี้ครับ